พูดถึงโลกออนไลน์เดี๋ยวนี้คนก็ขยันสัญหาทำคอนเทนต์กันเนอะ
ที่บอกว่า เอาตำรวจมาเป็นแบบห้าสิบนายเลยอะ
คอมมันดงคอมมันโดมาไล่ล่าในห้างบอกว่าดูซิว่าจะเอาตัวรอดอย่างไร
เป็นคลิปภารกิจการเอาตัวรอด
เขียนข้อความบอกจะรอดไหม
จ้างตำรวจห้าสิบนายและคอมมันโดไล่ล่าในห้างร้าน
คนก็เลยออกบอกว่าเอ๊ะโทษนะคะรอดไม่รอดไม่รู้
แต่อยากจะรู้ว่ามันเหมาะไหมมากกว่า
ทีนี้มันมีประเด็นถามถึงว่านี่ตำรวจจริงป่ะเนี่ย

ซึ่งเรื่องนี้ถึงหูพบตรเรียบร้อยแล้วนะคะ อีกแล้วเหรอคะ
แน่นอนเรื่องเกี่ยวกับตำรวจก็ต้องพบตรแหละ

หลายเรื่องประดังประเดเหมือนกันนะช่วงนี้ เยอะเยอะ
ตรบอกว่า สั่งการให้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบแล้วว่า

หรือแค่เป็นพลเรือนที่มาใส่ชุดเครื่องแบบตำรวจ
เรื่องต้นที่ตรวจสอบเจอเนี่ยมีตำรวจจริงบางนายด้วยนะคะ
อันนี้ก็ต้องมีการตรวจสอบกันไปว่าถูกผิดยังไง
ถ้าผิดเนี่ยก็ต้องมีการลงโทษ

สำหรับคนที่ไม่ใช่ตำรวจแต่มารับจ้างแต่งกายเป็นตำรวจเนี่ย
มีการขออนุญาตถูกต้องไหมเพราะว่าเขามีกฎระเบียบกันอยู่

อยู่ก็คอสเพลย์เป็นตำรวจได้นี่มันไม่ได้นะคะ

เพราะถ้าคุณไม่ขออนุญาต
คุณจะมีความผิดตามพรบตำรวจแห่งชาติปี สองห้าหกห้า มาตรา หนึ่งห้าสอง ค่ะ

จะมีโทษจำคุกตั้งแต่สามเดือนถึงห้าปี
และความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา๑๔๖

ถ้าฝ่าฝืนจะต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปี
ปรับไม่เกิน สองพัน บาทหรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ

ส่วนตัวของเนสมายเมดเนสเองนี่ก็หนักเหมือนกันนะ
เพราะว่าเขามีหน้าที่รับผิดชอบการแสดง
ก็ต้องมีการแต่งกายเป็นตำรวจหรือคล้ายตำรวจด้วย
ที่ต้องเผยแพร่ต่อสาธารณชน
ปกติอันนี้พี่มดต้องรู้แน่เลยถ้าทำละครละครอะ
เขาบอกว่าถ้ามีการที่เราจะต้องแต่งตัวเป็นตำรวจเออเพื่อเผยแพร่ทางทีวีทางอะไรอย่างนี้
ต้องทำเรื่องขออนุญาตไปถึงหัวหน้าสถานีตำรวจท้องที่
ที่จะถ่ายทำไม่น้อยกว่าห้าวันค่ะ
ถ้าไม่มีการขออนุญาตแล้วไปจ้างบุคคลภายนอก

อันนี้จะเป็นความผิดฐานเป็นผู้ใช้
แล้วเมื่อมีการกระทำความผิดหรือว่ามีการแต่งกายโดยตำรวจ

เนสก็ต้องรับคนเดียวเละเลยนะคะใช่
เรื่องนั้นที่จะเป็นแบบมีตำรวจหรือเข้าไปจับกลุ่มอะไรแล้ว

เดี๋ยวประชาชนจะงงเพราะอะก่อนหน้านี้มันก็จะมีประเด็นใช่ไหมที่บอกว่าเอา
มีชายชะกันมาแต่งตัวเหมือนตำรวจ ไปขูดรีดไถบ้างอะไร
เขาก็ต้องตรวจสอบว่าตกลงตำรวจจริงไม่จริงเพราะฉะนั้นเขาก็เลยไม่ได้มีข้ออนุญาตให้พลเรือนแต่งเครื่องแบบได้
เพราะกว่าจะตำรวจเขาจะแต่งเครื่องแบบกันได้เขาผ่านการสอบการเรียนกันอะไรมาตั้งเยอะ
และนี่มันคือคือสมมุติถ้าในปาร์ตี้ก็เรื่องหนึ่งถูกไหมคะ
แต่อันนี้มันคือการเผยแพร่ถูกมันคือการเผยแพร่ผ่านช่องทาง
ถ้าคุณจะต้องมีการแต่งกายด้วยเครื่องแบบตำรวจคล้ายตำรวจต้องใช้อุปกรณ์ยานพาหนะอะไรก็แล้วแต่
ต้องขออนุญาตให้ถูกต้องตามระเบียบนะคะเพราะหนึ่งถ้าไม่ถูกต้องคุณผิดกฎหมาย
และสองมันเสื่อมเสียแก่ค่าราชการตำรวจเพราะบางทีคนคิดว่าเป็นตำรวจจริง
แล้วตำรวจก็โดนเหมารวมไปอีกใช่ก็จะซวยกันไปอีก
ถ้ามีตำรวจเข้ามาเกี่ยวข้องจริงเนี่ยก็จะต้องดำเนินคดีทางวินัยและอาญาด้วย

อ๋ออุ้ยนานแล้วเนอะใช่ยังจะ
เขาก็จะเล่นกันแบบแรงแบบพวกแพล้งกันแรงอะไรอย่างนี้
เราก็เลยไม่แน่ใจว่าเอ๊ะหรือเขาเอามาทำเมืองไทยด้วย
แต่อาจจะต้องศึกษากฎหมายให้ชัดเจนรอบครอบก่อน
การแกล้งคนจริงก็ผิดอย่าง ใช่ใช่

เดี๋ยวเราจะ สวย ใช่ สดกว่าไทย